ความเชื่อเพราะหลายคนเห็นแล้วรู้สึกไม่สบายใจว่าจะเกิดอาเภษหรือเปล่า
แต่เราก็ไปหาคำตอบในเชิงวิทยาศาสตร์มาให้แต่อย่างไรก็ตาม
ข้าราชการกระทรวงการคลังประชาชนที่เห็นภาพนี้
กังวลใจค่ะคุณผู้ชมเห็นคราบน้ำสีแดงไหมคะ
นี่คือเทวรูปพระคลังองค์จำลองประดิษฐานอยู่ในกระทรวงการคลัง
มีคราบสีแดงแบบนี้หลายคนก็เลยมองว่าคล้ายสีของเลือด
แล้วไหลอาบลงมาตั้งแต่บนพระเสียรมากลางพระพักษ์
ไหลผ่านพระอุระไปปลายพระบาทจนถึงฐานเลยนะคะ
คนก็เลยไม่ค่อยสบายใจแล้วก็ตีความกันไปต่างนานา
เช่นเศรษฐกิจไม่ดีกระทรวงการคลังมีปัญหาเรื่องงบประมาณอะไรไหม
หรือจะเกิดอาเภษอะไรไหมคือมองไปไกล
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่กระทรวงการคลังช่วงบ่ายวันนี้นะคะ
เทวรูปพระคลังจำลองถูกเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว
ก็ลองดูรอบเทวรูปไม่มีคราบสีแดงอะไรหลงเหลืออยู่แล้วนะคะ
แต่ตรงนี้ค่ะเพดานด้านบนเป็นช่องติดหลอดไฟอยู่ฝั่งขวาเยื้องกับพระเสียร
ตรงเนี้ยเป็นจุดสังเกตมีสก๊อตเทปสีดำติดอยู่นี่นะคะ
มาใส่พระเสียรค่ะ ถูกต้องค่ะอ๋อน้ำสนิมมันหยดลงมา
คือมีข้าราชการก็นำพวงมาลัยมากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงนะคะ
เขาเลยเล่าให้ฟังว่าน้ำสีแดงที่หลายคนมองว่าเหมือนสีเลือด
ค่ะ คือคราบสนิมสีแดง หยดลงมาจากฝ้าเพดาน อืม ครับ
ซึ่งเคยมีแล้วก่อนหน้านี้ก็เคยมีค่ะ ก็เลยบางคนเขาก็บอกว่าอย่าไปมอง อ๋อ
ไปในเชิงอาเภษเป็นลางร้ายอะไรเลยเพราะว่าน้ำสีแดงเนี้ยมันมีที่มาที่ไป
หนูไม่เชื่อนะเพราะว่ามันก็เพราะว่ามันมีแบบรอยหลอดไฟ
มันไม่ได้อยู่มาหยดมั่วอะไรอย่างเงี้ยมันมีรอยหลอดไฟอยู่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ใช่มันเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆ
ตอนแรกคิดว่ามันมีเลือดอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

แล้วก็เดินไปข้างบนมันคือคราบสนิมจริงๆค่ะ

ประจำอยู่ทางเข้าด้านหน้ากระทรวงนะคะ
ก็บอกว่าเมื่อวานนี้ได้รับแจ้งจากผู้สื่อข่าวประจำกระทรวง
ว่ามีรอยคราบสีแดงหยดเต็มพระเสียรเลย

สั่งแม่บ้านล้างทำความสะอาดคราบสนิมนะคะ

ผมก็ไม่อยากจะมองว่าเป็นลางร้ายอะไร

เป็นคราบสนิมจากหลอดไฟที่เสียแล้ว
อยู่ด้านบนเทวรูปแล้วหยดลงมาพอดี

ก็เลยต้องขออนุมัติงบประมาณเพื่อรื้อซ่อมแซมใหม่

อันนี้ก็เป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์
คราบน้ำสีแดงคืออะไร

แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคนก็ยังยังมองในมุมความเชื่ออยู่ดี

จังหวะแหม่ลงมาพอดีอะเอาอย่างนั้นใช่ไหม
เอาไหนก็ไหนเราไปถามหมอช้างทศพร

ก็เป็นให้ข้อมูลทางโหราศาสตร์ลักษณะประมาณนี้
ก็บอกว่าก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคน
ก็เคยทำนายดวงเมืองเอาไว้แล้วนะหมอช้างบอก
ปีนี้ประเทศไทยจะมีการสูญเสียทรัพย์สินมากมาย
ประกอบกับช่วงนี้พระราหูโคจรอยู่ที่ดวงเมือง
ซึ่งก็หมายถึงเรื่องการเงินการคลัง
หรือที่เรียกว่าราหูค้นทรัพย์
หมายความว่ามีเท่าไหร่ก็ต้องใช้จ่ายจนไม่เหลือ
หมอช้างบอกว่าเคยดูเอาไว้แล้ว
ดวงเมืองของเราเป็นแบบนี้ในช่วงนี้
ทีนี้หมอช้างบอกอย่าเพิ่งตกใจ

หมอช้างบอกว่าก็ไปเช็ดทำความสะอาดก่อน

แต่ถ้ายังไม่สบายใจก็ไปไหว้เทวรูปพระคลังหรือสารหลักเมืองก็ได้
แต่หมอช้างบอกเอาอย่างนี้ขอบอกข่าวดีนิดนึงก็แล้วกัน
ปีหน้าพระราหูจะย้ายออกนะทุกอย่างจะดีขึ้นนะไม่ต้องกังวลใจค่ะ
ตื่นตระหนกตกใจกับมันครั้งนี้มันเป็นลางบอกเหตุที่เกิดขึ้นนะครับกับพระคลังนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเทวรูปนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับเพื่อใช้ปกปักรักษานะครับถ้าถ้าสมมุติว่าพระคลังที่มีอยู่ในประเทศนี้ทุกองค์นะครับมีคราบแบบนี้ออกมาหมดเนี่ยอันนี้ผมว่าอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง
เคยทายเรื่องดวงเมืองกันไว้จากต้นปีนะว่าพระราหูอยู่ในภพการเงินเนี่ย
โบราณก็ชื่อว่าเป็นราหูค้นทรัพย์นะครับ
ก็คือจะเป็นราหูที่ทำให้ค้นทรัพย์ก็คือค้นเอาเงินทองออกมาหมดเลยนะครับ

แต่อันนี้เนี่ยไอ้เรื่องเสียตังค์เนี่ยมาตั้งแต่ต้นปีนะฮะนะครับ
มันไม่ได้เป็นเพราะว่ามีเหตุการณ์นี้แล้วดวงเมืองจะต้องเสียเงินนะครับ
แล้วก็ข่าวดีก็คือว่าในปีหน้าเองเนี่ย
พระราหูก็จะย้ายออกนะครับจากเรื่องของการเงิน
ใครที่รู้สึกศรัทธาในพระคลังในพระคลังมหาสมบัติ
ก็สามารถไปกราบไหว้ขอพรท่านก็ได้นะครับ อ่าก็วันนี้นักข่าวไปถามคุณอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ท่าน ค่ะ